หนึ่งเรื่องที่ต้องดูแลกันให้ดีเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานที่มันมา
เนี่ยนะฮะในช่วงหน้าฝนดูแลสิดูแลตัวเอง
ให้ออกห่างจากสัตว์พวกนี้เพราะมันอันตราย
ไปเจอกับงูเหลือมตัวมันเริ่มเทิมเลยฮะ

เอ้าเล่ากันแบบนี้นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
เขาได้รับแจ้งมาเขาก็เลยเดินทางมาที่หอพักเลขที่ หนึ่งสามสามทับห้า
หมู่ที่สามตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปยังจุดที่เกิดเหตุเป็นป่าย่านะที่อยู่ในบริเวณข้างหอพัก
คือเรื่องของเรื่องเขามีคนงานที่ไปตัดย่า
เขาชี้จุดให้ดูเลยเขาเจองูเหลือม
ตรงนี้ แถวนี้ครับ
คือเขากำลังตัดย่าอยู่

โอ้เสียงเครื่องตัดย่า

แล้วทีนี้เจองูเหลือมไงโอ้โหทิ้งเครื่องตัดย่า
แล้วก็วิ่งไปหากู้ภัยเลยครับ
ทีนี้พอกู้ภัยเขามาทำไงหาอยู่พักใหญ่เพราะมันช่วงเย็น
หาจนมืดจนค่ำเอาไฟฉายเนี่ยส่องนะ

เกี้ยกล่อมให้งูเหลือมออกมายอมมอบตัวแต่โดยดี
ออกมาเถอะเหลือมเอ้ย ออกมาออกมาแต่เขาเริ่มเห็นแล้ว เออ
เห็นหัวมันแล้วคุณเห็นหัวงูไหม

ไม่มีอยู่ตรงนี้มากกว่าตรงพงหญ้า
แล้วเจอเนี่ยนะสุดท้ายใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ดึงมันออกมาดึงมันออกมา คุณเชื่อไหม

ยาวจริงใหญ่มากห้าเมตร
ยังดีนะที่จับได้เพราะอะไรรู้ไหมมันน่ากลัวตรงที่ว่า
ไอ้พงหญ้าตรงนี้มันอยู่ใกล้กับหอพัก

เกิดมันเลื้อยกลับมาอยากเข้าหอทำยังไงล่ะ
โอ้โหเห็นงูตัวใหญ่ยักษ์แบบนี้ขนลุกเหมือนกันนะคุณผู้ชม